คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมคะป้อมตำรวจเนี่ยก็ควรจะเป็นที่อยู่ของตำรวจ
เป็นที่ที่ประชาชนไปขอความช่วยเหลือนะคะแต่สำหรับเรื่องนี้ข่าวนี้กลายเป็นที่มั่วสุมค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนึงเนี่ยเอาห้องน้ำของป้อมตำรวจเป็นที่เสพยาแหม่ควันคุ้งเลยค่ะ
แต่ว่าอาสากู้ภัยเนี่ยเขาจับตาดูอยู่ค่ะเขาเห็นทำอยู่บ่อยเลย
สุดท้ายเนี่ยก็รวบตัวไว้ได้จับตัวส่งตำรวจในที่สุดค่ะ
คุณวรพรฮะข้างในไฟไหม้เหรอครับ ไม่ค่ะ

เขาผิดสังเกต ห้องน้ำผู้ชายคนนี้เข้าไปทีไรนานนาน อ่า อ่า
ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายแน่ๆเลย เอาน้ำสาดเลยค่ะ อ่า ครับ
เอาน้ำสาดเพื่ออะไรเพื่อให้ออกมา
ออกมาวิ่งหนีจะได้รู้ว่าใครตัวเปียก ครับ
นี่คืออาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยคือเอากล้องมือถือเนี่ย
นะบันทึกเอาไว้เลยเพราะว่าคือเขาสังเกตตั้งแต่แรกแล้วว่า
ผู้ชายคนนี้พิรุษเข้าห้องน้ำป้อมจราจรของสนทุ่งครุ
แล้วมีอุปกรณ์บางอย่างด้วยทำท่าเหมือนกับเสพยาเสพติด
เอาน้ำสาดเลยให้ผู้ชายคนนี้ออกมาแล้วหลังจากนั้นก็ช่วยกันจับค่ะ
จับส่งตำรวจเลย ที่เห็นสาดไปเมื่อสักครู่นี้คือคุณนพดลอเนกธรรมนะคะ ครับ
เป็นอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยคือเขาทำงานตรงจุดนี้ค่ะ
แล้วด้วยความที่เขาอยู่จุดนี้เขาก็จับตาดูคนนู้นคนนี้
สังเกตว่ามีอะไรผิดปกติเห็นผู้ชายคนนี้มาบ่อยมากเลย
เข้าห้องน้ำทีนึงเข้านานต้องไม่ปกติแน่
แต่ว่าคราวนี้จะจับให้มั่นคันให้ตายสุดท้ายเป็นอย่างที่คิดจริง
จับตัวได้พอเข้าไปสำรวจในห้องน้ำนะคะ
โอ้โห กลิ่นยาเสพติดชัดเลยค่ะ คือบริเวณห้องน้ำที่ที่ที่เขาเวลาเขาเขาจะเข้ามาครับเขาจะนั่ง นั่งบริเวณที่ตรงเนี้ย คือคือช่วงเนี้ยครับเขาจะนั่งเสพเสพนี้ประจำคือเรื่องเราจับได้คือเราจังหวะเราถ่ายถ่ายกล้องวิดีโอจากทางนู้นลงมาพอดี ซึ่งจ้าเขากำลังอ่าเสพยาพอดีครับ
เอาทำไมห้องน้ำของตำรวจกลายเป็นที่เสพยาไปได้คะ
สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยค่ะ

ป้อมตำรวจจราจรสอนอทุ่งครุเนี่ยอยู่ใต้ทางด่วนถนนประชาอุทิศ
ซึ่งผู้กำกับสนทุ่งครุนะคะพันตำรวจเอกอนัญชัยกมลรัฐ
วันนี้ท่านก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
แล้วมีคำสั่งแล้วบอกปิดตายเลย
ปิดตายห้องน้ำตรงนี้เลยค่ะตัดปัญหาคนมามั่วสุม
ส่วนห้องน้ำของตำรวจและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยมีอยู่แล้ว
ก็มีใช้อยู่แล้วแต่มันคงจะเป็นห้องที่เขาไม่ได้ใช้ค่ะ

นี่ค่ะส่วนของตำรวจจราจรก็จะอยู่เวรถึงห้าทุ่ม
หลังจากเวลานั้นก็จะให้อาสาสมัครช่วยเฝ้าระวัง
ต่อจากเจ้าหน้าที่ค่ะนี่แหละค่ะ
โอ้โหกลายเป็นทำเลชั้นดีเลยไม่มีใครมาสนใจนะคะ
แต่ไม่หลุดสายตาของอาสาสมัครค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นชายสติไม่ดีนะคะ

ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าสไนเปอร์
เป็นคนไม่มีงานทำแล้วก็มักเดินเตร็ดเตร
อยู่แถวราชบูรณะทุ่งครุค่ะ
อันนี้ก็ไปอยู่ในความดูแลของตำรวจแล้วค่ะ